หรือว่าท่านใดที่ขับรถส่งของหรือรถบรรทุกเนี่ยถ้าจะต้องมีการขนข้าวขนของก็ต้องมีการคุมผ้าให้เรียบร้อย
ให้เข้าของกระจัดกระจายใช่ไหมแต่ก็ต้องเตือนกันคุณเพราะว่ามันมีกรณีที่ผู้ชายคนหนึ่ง
เขาปีนขึ้นไปบนหลังคารถบรรทุกเพื่อที่จะไปคุมผ้าอะไรต่างให้เรียบร้อยไปเปิดผ้าปรากฏว่าเขาลื่นตกลงมา โอ้เป็นยังไงไปดูเหตุการณ์กันค่ะ โอ้

เพราะมันสูงนะครับ ใช่ นี่เราเป็นคนดูเรายังรู้สึก หวาดเสียวตามแล้วเจ็บไปด้วยเลยนะหวาดเสียวเนี่ย

ที่อยู่แถวนั้นเขาก็รีบมาช่วยเหลือ
แต่ว่าเห็นไหมอาการของคนที่ตกจากรถเขานิ่งไปเลย
ใช่ครับเจ็บอะใช่ค่ะตกลงมาจากที่สูงเลยก็ว่าได้
แล้วก็มาในท่าที่เราเองก็ตั้งตัวไม่ทัน

ล่าสุดพี่ที่เขาประสบเหตุเนี่ยปลอดภัยดีแล้ว
ก็ถือว่าเอาคลิปนี้มาเตือนเป็นอุทาหรณ์
ถ้าคุณจะต้องปีนขึ้นที่สูง
หรือทำการอะไรที่อาจจะเสี่ยงอุบัติเหตุยังไง
เพิ่มความระมัดระวังกันด้วยนะคะ